ซึ่งตอนนี้เนี่ยคือหลายคนก็เลยพอมีวันที่ชัดเจนที่คุณอุ้งอิงประกาศแล้วใช่ไหมว่า สิบ สิงหาคมนี้พ่อกลับไทยแน่

คุณจตุพรออกมาคนแรกเลยค่ะพี่อุ๋ย

อดีตแกนนำนปชคุณจตุพรพรหมพันธ์ออกมาวิเคราะห์เลยนะคะว่า การกลับมาของคุณทักษิณนายใหญ่ของเพื่อไทยครั้งนี้มีนัยยะมากนะ
ถ้าสมมุติว่ากลับจริงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบน่าจะเป็นของพลเอกประวิตร
แต่ถ้าเกิดคุณทักษิณไม่กลับ คุณอุ๊งอิ๊งในฐานะในฐานะหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยจะล้มละลายในความน่าเชื่อถือทันที

คุณทักษิณบอกว่าจะกลับบ้านจะกลับบ้านมาเนี่ย
กว่าครั้งได้แต่ไม่เคยกลับมาสักครั้ง
แต่ล่าสุดคุณอุ้งอิงโพสต์เองว่า สิบ สิงหาคมนี้ทักษิณชินวัตรกลับบ้านแน่
ปฏิทินการเมืองสิบสิงหาคมณวันนั้นคุณจตุพรมองว่า
มันอาจจะมีการโหวตเลือกนายกแล้วก็ได้ค่ะพี่อุ๋ย

ก็คือพรุ่งนี้ไม่มีการโหวตนายกแล้ว

ยาวไปอีกหกวันกว่าจะเริ่มได้นู่น
สิงหาคมนั่นก็คือเดือนหน้าเลย

พฤหัสหน้าเนี่ยคือตุลาการสารนุนท่านนัดประชุมเลยนะฮะ

แต่ท่านจะประชุมเรื่องเร่งด่วนวันพฤหัสว่า
จะรับหรือไม่รับคำร้องที่ผู้ตรวจการแผ่นดินส่งมา
กับเรื่องการโหวตนายกเสนอชื่อบุคคลซ้ำครั้งที่สองเป็นยติไม่ยติเนี่ย

ซึ่งก็อาจจะโหวตนายกได้เลยแต่ถ้ารับขึ้นมาอะ
วันนี้ต้องรอฟังคำวินิจฉัยของท่านซึ่งก็ไม่รู้เมื่อไหร่ฮะ
ถูกไหมคะแล้วคุณทักษิณกลับมาวันที่สิบแปลว่ามีเวลาจากวันที่ประชุมคือสามสิงหาคมจนถึงวันที่สิบ เจ็ดวัน

สัปดาห์เพราะฉะนั้นคุณจตุพรบอกว่าการกลับมาครั้งนี้นี่มีนัยยะแน่นอนเลย
คืออาจจะมีการโหวตนายกไปแล้วแต่ยังจัดตั้งรัฐบาลไม่ได้

ซึ่งตอนนี้เป็นที่รู้กันทุกคนรู้กันดีว่าเพื่อไทยกำลังรับแรงกดดันที่หนักหนาสาหัสอยู่

ไม่ว่าจะเป็นจากสสไม่ว่าจะเป็นจากส วหรือว่า จะเป็นประเด็นเรื่องของ การข้าม ขั้วทางการเมือง มา พัฒนาการเรียนการ สอนให้สอดคล้องกับพระราชบัญญัติ
จะตระบัดสัตว์เพื่อชาติไหมจะปิดสวิตช์สามปอหรือเปล่าหรือจะข้ามคั่วไปจับมือกับเขา
คุณเศรษฐาเองก็บอกออกมาเหมือนกันว่าไม่สังคกรรมกับภูมิใจไทย เลยว่าเอ๊ะในตอนนี้

บอกว่าจะไม่สังคกรรมกับภูมิใจไทย

เขาบอกว่าเขาพูดมาแบบนี้อะแต่ณวันนั้นนะก็ไม่รู้ว่าปัจจุบัน
ลังประชารัฐหรือเปล่าคุณเศรษฐาเคยพูดเรื่องพลังประชารัฐใช่ไหม

พลังประชารัฐกับรวมไทยสร้างชาติ
ทีนี้ปรากฏว่าในตอนนี้ที่เพื่อไทยกำลังเจอแรงกดดันหนักหน่วงแบบนี้เนี่ย

ให้คนหันไปสนใจประเด็นคุณทักษิณกลับไทยแทนหรือเปล่า
จะได้ไม่สนใจเรื่องการพลิกคั่ว

คุณจตุพรบอกว่าวันไหนที่มีการข้ามคั่วเกิดขึ้น

ซึ่งถ้าคุณทักษิณยอมให้เพื่อไทยตระบัดสัตว์

ต่อให้มีร้อยทักษิณ

ก็จะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงความรู้สึกที่เพื่อไทย

ที่ร่วมต่อสู้กันมากว่า ยี่สิบ ปีได้

แต่มันก็เป็นพันธสัญญากับก้าวไกลที่มีต่อประชาชนด้วย
เพราะฉะนั้นเรื่องการข้ามคั่วเอาจริง

ข้ามคั่วไม่ว่าใครจะเข้าหาใครก็หายนะทั้งคู่

หลังสิบสิงหาคมสถานการณ์จะวุ่นวายโกลหนเลยแหละ

แต่ถ้าเกิดสมมุติว่ายังไม่ได้มีการจัดตั้งรัฐบาล

และถ้ารอบนี้คุณทักษิณกลับมาจริงตำแหน่งนายกจะเป็นพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ
ไม่เชื่อว่า คุณทักษิณจะยอมให้ลูกสาวเป็นนายกในวันที่ตัวเองกลับ
เพราะมันจะคุมสถานการณ์ยากมากมันจะกลายเป็นความเกลียดชังไปเลยทีนี้
ตัวคุณจตุพรเองบอกว่าผมยังอยากให้คุณทักษิณกลับมานะ
เพราะว่าการเมืองไทยมันยังคงเอาพูดตรงไม่มีใครก้าวข้ามชื่อทักษิณไปสักที
ทุกคนยังคงติดอยู่กับคุณทักษิณเนี่ยตั้งแต่ออกไปนอกประเทศเมื่อสิบเจ็ดปีก่อน
พอคุณทักษิณกลับมามันจะเดี๋ยวเหมือนกับเป็นการปิดบทบทหนึ่งลงไปสักที
ตกลงทักษิณการเมืองไทยเอายังไงกลับไม่กลับแบบไหนยังไง กลับมาให้มัน

ของตัวเองแล้ว ส่วนคุณเศรษฐานี่แทบจะไม่ต้องพูดถึง ก็จะยิ่งยากตามลำดับ แต่ว่าถ้าคุณอุ๊งอิ๊งอยากเนี่ยนะครับอยากจะจบเองเนี่ย ซีกหนึ่งแปดแปดก็พร้อมจะโหวตให้นะ แต่พัง ก็คือหมายความว่าได้เป็นแต่ไม่ได้บริหาร
สักวันเดียว แต่ว่าถ้านายกทักษิณตัดสินใจกลับเนี่ย ขอแทงเลยว่า พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเป็นนายกรัฐมนตรี ขอแทงเลยค่ะคุณจตุพรมาให้แทงไหมคะ
คุณจตุพรเนี่ยก็จะย้ำเสมอว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยพลเอกประวิทย์หรือว่าบิ๊กป้อมจะได้เป็นนายก
อันนี้ในมุมมองของคุณจตุพรนะคุณจตุพรบอกว่า
เนื่องจาก เป้าหมายหลักของการจัดตั้งรัฐบาลในครั้งนี้ ของพรรคเพื่อไทยเนี่ยก็คือคุณทักษิณกลับบ้าน

เพราะฉะนั้นในเมื่อถ้าต้องอยู่กับก้าวไกลแล้วมันจัดตั้งรัฐบาลไม่ได้

หรือเพื่อไทยเป็นนายกโดยมีก้าวไกลอยู่มันก็ไปไม่ถึงในการเป็นรัฐบาล
มันมีทางเดียวคือต้องสลายคั่วเพื่อไทยก้าวไกลแล้วไปข้ามคั่ว จับกับทางซีกนั้น
ซึ่งแน่นอนว่าก็ต้องมีภูมิใจไทยมีพลังประชารัฐ
รวมไทยสร้างชาติอาจจะอาจจะจับกันไม่ได้
เพราะว่าได้ภูมิใจไทยพลังประชารัฐเข้าไปแล้วก็ไม่มีก้าวไกล

ในการเป็นรัฐบาลเสียงข้างมากสองร้อยห้าสิบเสียงนะ
แล้วมีเสียงโหวตจากสอสอมาให้โหวตนายกได้อยู่แล้ว
แต่เมื่อถึงเวลานั้นเนี่ยคุณจตุพรมองว่า

แน่คุณจตุพรบอกผมแทงไว้เลย
และดีลนี้เพื่อให้คุณทักษิณกลับบ้าน
ก็ต้องยอมให้ตำแหน่งนายกไปกับพลังประชารัฐ
ก็คือบิ๊กป้อมเพื่อก้าวข้ามความขัดแย้ง

คุณอุ้งอิ๊งหรือคุณเศรษฐาหรือคุณหมอชนน่านเองก็แล้วแต่
ตอนหาเสียงบอกไม่เอาทั้งสองลุง ใช่
จะลุงตู่หรือลุงป้อมยังไงก็ไม่เอา

ถ้าอย่างนั้นช่วงที่คุณทักษิณจะกลับวันที่สิบใช่ไหม ค่ะ

อาจจะมีการโหวตนายกในช่วงวันที่เจ็ดวันที่แปดหรือวันที่เก้า
คุณทักษิณกลับมาข่าวมันจะถูกกลบไป
เพราะว่าแน่นอนว่าต้องเป็น Talk of the Town เป็นเรื่องใหญ่แน่นอน
สื่อก็ต้องไปทำข่าวคุณทักษิณเดินทางกลับมาประเทศไทย
การข้ามคั่วการพลิกคั่วเพื่อไทยไปจับพลังประชารัฐได้ยังไง

ซึ่งคุณจตุพรบอกว่าที่ผมออกมาพูดเนี่ย
คำพูดแรกที่ผมอยากจะบอกคุณทักษิณก็คือ
อยากให้จำคำพูดที่ผมเคยบอกก่อนที่จะเดินทางออกนอกประเทศว่า
ผมเป็นเสียงเดียวที่ไม่เห็นด้วยที่ท่านจะเดินทางออกนอกประเทศ
เพราะหากต้องคำพิพากษาจำคุกให้ใช้ความกล้า
คุกจะเล็กกว่าท่านและท่านจะยิ่งใหญ่
ต่างกับเสียงส่วนใหญ่ที่บอกว่าถ้าคุณทักษิณติดคุกเนี่ยอาจจะถูกฆ่าตายได้
คุณจตุพรบอกว่าถ้าตอนนั้นคุณทักษิณเชื่อผมอะ
คงไม่ต้องระเหเร่ร่อนไปต่างประเทศนานถึงสิบเจ็ดปี
ผมกับคุณทักษิณถูกขีดเส้นให้รู้จักกันเพียง ยี่สิบเก้า ปี
ที่รู้จักกันวันแรกจนแยกจากกัน
ณวันนี้มันจบกันแล้ว

ไม่ใช่เฉพาะคุณทักษิณหรอกนะที่จะเสียคน
แต่คุณอุ้งอิ๊งที่เป็นลูกสาวและแคนดิเดตนายกเพื่อไทย
จะล้มละลายเรื่องความน่าเชื่อถือไปเลยทันที
ผมก็ได้แต่ หวังว่าคำ พูดที่ว่าจะกลับบ้านครั้งนี้ของคุณทักษิณ คือความ จริงสักครั้งหนึ่งคือเขาก็รับฟังนะครับ แต่ว่าเขาก็รับฟังคนอื่นๆด้วยคือผมประเภทยาขม คือผม แต่มิได้หมายความว่า นายกทักษิณจะกลับมาร้อยเปอร์เซ็นต์นะ นะครับคนโกหกมายี่สิบครั้งเนี่ยผมวาดหวังว่าครั้งที่ยี่สิบเอ็ดเนี่ย ท่านจะ
กลับมาจริงๆเรื่องของท่านจะได้จบไม่ว่าจะจบแบบไหนก็ตาม มันควรจะจบได้แล้ว ว่าผมเป็นเสียงเดียว ที่ไม่ได้เห็นด้วย ให้ท่านออกนอกประเทศ ผมเองก็เห็นว่าถ้าต้อง
คำพิพากษาจำคุก คุกจะเล็กกว่าท่าน

เพราะฉะนั้นอย่ากลัวกับการติดคุกท่านไม่ต้องหนีไปไหน
ครับคุกไม่สามารถขังท่านไว้ได้นานหรอก
ขอให้ท่านได้ใช้แสดงความกล้าหาญ
และขบวนประชาธิปไตยในประเทศไทยจะมีความแข็งแรง

แต่ว่าเสียงส่วนใหญ่ ที่ไปให้ความเห็นกับท่าน
บอกว่าติดคุกวันเดียวก็ถูกฆ่าตายแล้ว

ท่านไม่ต้องระเหเร่ร่อนไปต่างประเทศถึง สิบเจ็ด ปี
แต่ผมกับท่านมันจบไปแล้ว
เพียงแต่ว่าเป็นบันทึกช่วยจำ
ผมกับท่านเขาขีดเส้นมาได้แค่ยี่สิบเก้าปี
จากวันรู้จักวันแรกนะครับ
จนกระทั่งแยกจากกันและผมพูดชัด

คุณจตุพรนี่เคยเป็นแก่นำคนเสื้อแดงแก่นำหนปช.

ก็จะเป็นสามเกลอที่บอกว่าขึ้นเวทีเมื่อไหร่ต้องเห็นสามคนนี้
คุณจตุพรยังบอกด้วยนะคะว่าในฐานะที่เคยเป็นคนคุกมาก่อน

การใช้ชีวิตในเรือนจำต้องวางทุกอย่างให้หมด

ต้องทำตัวเหมือนอยู่ในสุสานคนเป็น

ซึ่งคำขวัญในคุกที่ทุกคนจะท่องกัน

อยู่ให้เป็นเย็นให้พอแล้วก็รอให้ได้
วันแรกที่เข้าไปมีปัญหาเรื่องการกินและการขับถ่ายกันทุกคน